คทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยหลายคนให้ความสนใจมาก

พี่บอยปกรณ์เอ่ยพี่แจ๊ครายเดอร์เอยก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดพี่ปานธนพรเธอโพสต์ภาพนี้ลงในโซเชียลมีเดียคุณผู้ชม
ดูเหมือนว่าเข้าข่ายจะมีอาการคล้ายกันนะคะ
เจ้าตัวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าภาพรอยแดงที่ผิวเป็นแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่าเธอไปโดนอะไรมาเหมือนกัน
รู้อีกทีนะก็คือว่าเนื้อเนี่ยแข็งแล้วก็เป็นไตแล้วก็เจ็บด้วยบริเวณแผลเนี่ยเป็นวงกว้างเนี่ยเจ็บ
หลังจากนั้นมีอาการไข้ขึ้นค่ะ
หมอบอกว่าน่าจะโดนแมลงกัดแล้วก็คงไปเกาอะค่ะ
แล้วพอเวลาเกาเนี่ยเล็บของเราไม่สะอาด
ก็เลยทำให้ติดเชื้อแบคทีเรียได้
ตอนนี้ก็ฉีดยาไปสองเข็มแล้วก็ทานยาแก้อักเสบด้วย
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นนะ
อาการล่าสุดวันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าเลยรีบ
ไปหาพี่ปานเลยสอบถามอาการพี่ปานบอกว่า คือเบื้องต้นทราบว่าแผลเนี่ยมันเกิดจากเล็บที่ติดเชื้อเนี่ยไปเกา
ก็เลยเป็นแผลขึ้นมาแล้วก็ติดเชื้อขึ้นมา
แต่ไม่น่าจะใช่อาการเดียวกับคุณบอยปกรณ์แน่นอนนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวให้รอดูอาการก่อนว่าจะต้องมีการผ่าเนื้อที่มันแข็งเป็นไตออกด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ฝากขอบคุณแฟนที่เป็นห่วงด้วย
ปานบอกว่าสบายใจหายห่วงก็คือไม่ได้เป็นติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนแบบพี่บอย
แต่ตอนนี้คุณหมอให้ดูอาการว่าเชื้อแบคทีเรียที่ได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะแบบตอบสนองกับยาปฏิชีวนะที่ได้รับไปมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็จะต้องผ่าตัดอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกัน
แต่สบายใจหายห่วงไม่ต้องควักเนื้อแล้ว
คือหลายคนก็เป็นกังวลพอดูข่าวแบบนี้ก็น้อยก็ให้สังเกตอาการตัวเองถ้าไม่แน่ใจไปหาหมอชัวร์ที่สุด
คล้ายกันก็คือมีอาการไข้ขึ้นไงแต่อันนี้ชัวร์มากเพราะว่าพี่ปานเขาไปปรึกษาหมอทันทีเลย